แม่หญิงแซมมี่ แซมมี่นี่แหละค่ะปัวให้เธอ จัดเลยค่ะ ว้าว
ไม่เสียชื่อนางเอกที่ชื่นชอบกีฬาทางน้ำค่ะโดยเฉพาะเวคเซิร์ฟค่ะ
แซมมี่นะคะพักชุดบิกินี่ค่ะเปลี่ยนมาเป็นชุดไทยสบายปลิวเลยค่ะ
เล่นเวคเซิร์ฟมันแบบนี้ซะเลยค่ะ
ดูเอาเถอะค่ะคุณผู้ชมเตรียมตัวมาอย่างดีค่ะ
สีชุดไทยเข้ากับบอร์ดสุดเห็นไหมคะ

ไปดูลีลาแม่หญิงแซมมี่ซะหน่อยค่ะ
ค่ะ

ต้องบอกว่าเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะคะ
อีกท่านหนึ่งเลยละค่ะนางเอกคนสวยคนนี้

คุณผู้ชมนะคะคอนเซ็ปต์แหวกแนวกับใครเพื่อนเลยค่ะ
รับบทนางเงือกสาวแสนสวยค่ะ
ชุดเอยพล็อปเอยเต็มเหนียวเหมือนกันค่ะ
ฝากแฟนคอยดูด้วยนะคะเย็นนี้

เผื่อจะเจอเธอดำผุดดำไหว้อยู่ในแม่น้ำนะคะ

บางคนบอกว่าสวยอย่างกับนางในวันคดีนะ
มัชชาอะไรอย่างนี้ ใช่เลย อลังการเหมือนกันนะคะ
มาตาสกันต่อเลยนะคะอีกหนึ่งสาวค่ะ
งามสะกดมาด้วยใบหน้าสวยคมแต่งองค์ทรงเครื่องคุณผู้ชมเนี่ย
จัดเต็มมากนะคะคนนี้เขาก็เป็นเจ้าแม่คอนเทนต์เหมือนกัน
เทศกาลงานไหนก็ปะนางตลอดลอยกระทงทั้งทีจัดใหญ่ก่อนใครเพื่อนเลยจ้า
หอบฮิ้วเอากระทงใบสวยเดินริมวัดพระแก้วมันซะเลยสวยมากนะ
สาวพิงกี้เขาโพสต์คลิปเอาไว้บอกว่ามาในคอนเซ็ปต์ของบลิ้งเออบลิ้ง

ลงลาลิซ่าของน้องลิซ่าที่ดัดแปลงผสมดนตรีไทยเข้าไป
ก็เลยกลายเป็นบลิ้งเวอร์ชันนางนพมาศ
ให้คะแนนสิบสิบสิบกับความคิดสร้างสรรค์ไปเลยจ้า

ปิดท้ายที่สองสาวคนนี้สวยจึ้งตะลึงตาแตกกันเลยค่ะ

คนนึงเขาก็ดีกรีมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์น้องอแมนดาออฟดัมนะคะ
แพ็คคู่มากับน้องจีน่าเดอร์เฟสไทยแลนด์
เอาสิเวทีระดับประเทศระดับโลกกันทั้งคู่เลย
แต่ที่ว่าตะลึงคือไม่ใช่แค่ความสวยค่ะคุณผู้ชม

ยกให้ความเล่นใหญ่กล้าวผมทรงกระทงเลย
ติจะมีหม้อตานบ้างล่ะสารตะก้อฟาร่างูเห่าว่าไปแต่
บอกเลยว่าสวยขนาดไหนไปดูค่ะ
เป็นยักษ์
เป็นไงกระทงใบตรงใบตองไม่ต้องถอดหัวลอยมันไปซะเลย

คุณผู้ชมนะสมัยนี้แฟชั่นแหมเราก็ตามไม่ทัน
แต่เอาเป็นว่านางนพมาศสวยทุกคนเลย
ใช่สร้างสรรค์มากเลยนะคะ